คุณผู้ชมเคยเห็นข่าวนี้ใช่ไหมที่คนเช่าบ้าน
เช่าบ้านแล้วพอคืนห้องไปโอ้โหห้องเน่ากัน
ส่วนใหญ่เลยเละเลยทิ้งขยะไว้เยอะก็มีเหมือนกัน

ดูไม่ผิดครับคุณผู้ชมฮะ ข้างบนคือภาพก่อนเช่านะ
ดอมอย่าโกหกพี่คนละคนละที่
ที่เดียวกันที่เดียวกันครับพี่เบิร์ตนะ คนละที่กัน
ก่อนเช่าเป็นข้างบนหลังเช่ามา
รีโนเวทเป็นเพนท์เฮาวส์เลยอะ เออ อ้าว
มีชื่อไหมมีชื่อคนเช่าไหม สวยหรูเลย
คุณวีรวัตรครับคุณวีรวัตรเป็น
ผู้เช่าในฝันของใครหลาย ๆ คนนะ พี่มาเช่าคอนโดผมหน่อยดิ

ผมขอไปอยู่ด้วย เล่าแบบนี้ เออ
คุณวีรวัตรเขาปล่อยเช่าคอนโดสองชั้น
เป็นสูงสุดของตึกเลยนะพื้นที่โอ้โห
ตารางเมตรย่านพัฒนาการกรุงเทพนี่หรูเลยแล้วก็ได้หนุ่มชาวอิหร่านเนี่ย
มาขอเช่าห้องครับแต่คุณวีรวัฒน์เนี่ยคอนโดสองชั้นสูงสุดของตึกเลยนะ
พื้นที่ร้อยเจ็ดสิบตารางเมตร นี่ดูดูดูโต๊ะดิดูโต๊ะดึงออก มาเป็นตู้ เย็นน่ะ โอ้ยโอ้ โห
คุณผู้ชมไอ้ตู้แบบนี้ผมเพิ่งเห็นเองนะแล้วผมเคยอยากได้ เหรอ
ตู้ละประมาณสี่หมื่น เออมันเป็นตู้แช่ เหรอ ถ้าตู้อย่างนี้มีที่บ้านปุ้ยกับดอมนะครับ
คุณผู้ชมฮะอยู่ตรงโซฟานี่แหละไม่ไปไหนหรอก นอนตรงนั้นเลย นอนตรงนั้นเลย
ใช่เดี๋ยวนี้เป็นจอสัมผัส แล้วเป็นลำโพงเปิดเพลงได้
เท่าไหร่ ก็หลักหมื่นนี่แหละไม่ได้แพงมากหรอก
นี่ ในห้องน้ำเนี่ยก็เป็น smart mirror หมดเลยเห็นไหม แล้วดู

ด้านซ้ายเนี่ยแบบเดิมนะด้านขวาคือคนเช่า

หนุ่มอิราโอนนี่เศรษฐีน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย ติดต่อให้มาเช่าคอนโด
คุณวิรวัตรพอมาสำรวจห้องเช่าอีกทีโอ้โหดู

ว่าเราควรต้องมีแบบนี้แล้วแหละพี่เบิร์ต
ใช่เพราะถ้าปุ้ยเนี่ยจะแช่พวกนมพาสเจอร์ไลท์

นี่แหละฮะสุดท้ายก็รีโนเวทเป็นโรงแรมห้าดาวไปเลย

ทำเองเกือบทุกขั้นตอนครับ
ทุบกำแพงนี่ทุบเองกับมือ

บางจุดที่ไม่เรียบร้อยครับเขาเก็บรายละเอียดเนียนกริปเลยนะ
คนเช่ายังเปิดเผยด้วยว่ากว่าจะได้ห้องสวยหรูแบบนี้
ต้องขายรถไปห้าคันนะ
จากน้ำพักน้ำแรงที่เขาสะสมมาหลายปีเนี่ย
เพื่อมาเนรมิตห้องนี้ครับ
ถามว่าทำไมคนเช่าลงทุนทำอะไรขนาดนี้เนี่ย

คนเช่าเขาบอกว่าเขาแค่ต้องการให้ห้องเขาอะ
ที่เขาต้องอยู่เนี่ยมันดีที่สุดตามฝันของเขา

ผมแล้วถูกใจไอ้ตู้นี้มากเลย เออ ค่ะ
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปคนก็สงสัย
เฮ้ยคุณวิรวัตรคุณทำคอนเทนต์หรือเปล่า

เขามายืนยันเองเลยไม่ได้คอนเทนต์ครับ
เรื่องจริงไม่ได้จัดฉากไม่ได้ทำคอนเทนต์
ที่จริงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้

เข้าทางพี่ปุ้ยเลย ตรงกับเลขท้ายอะสิ

งวดที่ผ่านมาด้วยครับสิบหกสิงหาเนี่ย
โอ้มีคนก็ได้โชคจากโพสต์คุณวีรวัตรไปเพียบเลยนะ เออ

ใช่ ใช่เลขห้อง ตายแล้วตรงเลยนะ
ถ้ามุดลงดินนี่น่าจะเยอะ